ที่จังหวัดขอนแก่นฟาร์มเลี้ยงกบเขาบอกว่าช่วงนี้
กบราคาพุ่งนะคะเพราะว่ากบมันออกไข่น้อย
ลูกออสเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยบาทเลยจ้า
ตายแล้ว ยังไม่ทันจะโต
ราคากบมันพุ่งจริงเพราะว่ากบมันออกไข่น้อยลงเขาว่าอย่างนี้
ฟาร์มเลี้ยงกบแม่พลอยนะคะอยู่ในตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เป็นช่วงช่วงนี้เขาเรียกอะไรเหมือนปลายฝนแล้วอะ
ปลายฝนจะเข้าต้นหนาวถูกไหม
ส่วนใหญ่เนี่ยกบช่วงฤดูหนาวมันจะไม่ออกไข่
ก็เลยทำให้กบเนื้อกบกบลูกออสเนี่ยนะราคาสูงขึ้นเกือบเท่าตัวเลย
คุณสิรินทิพย์อุดมพันธ์เจ้าของฟาร์มเขาบอกว่า
ฟาร์มจำหน่ายทั้งกบเนื้อลูกพันกบแล้วก็ลูกออส
เปิดมาได้ประมาณหนึ่งปีซึ่งขณะนี้ค่ะมันเป็นช่วงปลายฤดูฝนแล้ว
ก็เลยทำให้กบเนี่ยมันมีราคาสูงขึ้น
ลูกออสเนี่ยนะเดิมนะกิโลกรัมละสองร้อยบาทนะครับ
ราคาหน้าฟาร์มล่าสุดวันนี้เลยก็คือกิโลกรัมละ สามถึงสี่ร้อย บาทเลย

เท่าตัว ใช้เวลาเลี้ยงอยู่ยี่สิบวันนะคะ เท่าตัวนะ
ยังเป็นลูกออสอยู่นะส่วนกบเนื้อหน้าฟาร์ม
ราคาเดิมนะกิโลกรัมละ๑๒๐บาท
พอเข้าสู่ช่วงหน้าฝนราคาก็จะสูงขึ้นจากหนึ่งร้อยยี่สิบนะ
มาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วกบเนื้อเนี่ยนะเป็นตัวเนี่ยนะจะใช้เวลาเลี้ยงอยู่ที่ สามถึงสี่ เดือน
ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงทำรายได้ของเจ้าของฟาร์มกบแหละ
เพราะว่ารายได้ราคามันสูงขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับว่า
มันออกไข่น้อยมันอาจจะไม่เพียงพอหรือเปล่า
ต่อความต้องการถูกไหมแล้วเกษตรกรเริ่มมีความสนใจ
มาซื้อกบที่หน้าฟาร์มไปเลี้ยงเยอะขึ้น

ก็คือเอาไปเพาะเลี้ยงเลย
เป็นคู่ไปเลย ถูกต้องคือบางทีเนี่ยเขาเอาไปซื้อเพาะเลี้ยง
ไม่ได้เลี้ยงไว้ขายนะเลี้ยงไว้กินเอง

ก็เลยทำให้ที่ฟาร์มแห่งนี้ช่วงนี้รายได้ค่อนข้างดี

ว่าถ้าเขาขายกบพ่อพันธุแม่พันธุ์เขาจะขายเป็นคู่
ซึ่งหลายคนไม่ได้ซื้อไปทำฟาร์มที่

เลี้ยงทานเองก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้
เขาบอกอย่างนี้ใช้เวลาในการเลี้ยงเนี่ย
ใช่ก็คือตัวที่เขาขายอะ สามถึงสี่ เดือนเขาจะขาย ใช่ ก็เริ่มขายแล้ว

เนี่ยนะที่ขายเป็นตัวกิโลกรัมละร้อยยี่สิบขึ้นเป็นร้อยห้าสิบ
ลงเพราะว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวว่าง่ายเนี่ยช่วงนี้กบมันก็จะไม่ค่อยไข่
แนะนำ ไปจับลูกฮวกลูกออสตามแหล่งน้ำมาแล้วกัน แนะนำว่า

โอ้โหห่อหมกฮวกเอาไปฝากป่าป่าไปนะเอาไปฝากหวด